คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์ประทึกเกิดขึ้นที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ
กล้องสองมุมภายในธนาคารจับภาพไว้ได้

เข้ามาพร้อมอาวุธมีดแหลมแล้วก็ยาวเลยนะฮะ
มาแล้วก็กระชากคอของรอปภ.
จากนั้นพยายามจะชิงเงินในธนาคาร
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งสองมุมกันนะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมฮะภาพวงจรปิดในธนาคารนะฮะ
เห็นผู้ชายที่สวมเสื้อสีครีมไหมฮะ
เมื่อกี้กระชากลากถูรอปภซึ่งมีอายุเนี่ย

นี่ผู้ชายคนนี้นะเข้ามาก่อเหตุระหว่างที่ข้างนอกฝนตกหนักเลยนะครับ

ดึงคอเสื้อรอปภในมือขวามีมีดยาว
ส่วนตัวเองใส่หมวกกันน็อกในการปิดบังใบหน้านะครับ
เข้ามาที่ธนาคารออมสินสาขาสุขสวัสดิ์ถนนสุขสวัสดิ
ใกล้ปากซอยสุขสวรรค์สามสิบเจ็ดทับสอง
ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
หลังจากนั้นก็ยังลากรอปภมาตรงนี้
นี่หน้าเคาน์เตอร์นะครับเพราะว่ากล้องอีกมุมหนึ่งก็จับภาพได้
และพยายามจะให้รอปภไปอยู่ประชิดเคาน์เตอร์
พนักงานในเคาน์เตอร์เนี่ยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ

ลูกค้าบางคนที่ยังอยู่ข้างในเมื่อกี้ก็วิ่งหนีออกนอกธนาคาร
พนักงานคนนี้มาเปิดลิ้นชักเก็บเงินไปนะครับ
ส่วนรบพอยังอยู่ในเงื้อมือของโจรร้ายรายนี้
ที่ใช้มีดยาวในการที่จะจี้ชิงเงินธนาคาร

ไม่ได้เงินไปสักบาทเลยนะ เพราะอะไรเนี่ยพนักงานเนี่ยหลบหนีไปหมดแล้วนะครับ เหรอคะ
เงินเขาก็ไม่สามารถเข้ามาที่เคาน์เตอร์ได้
สุดท้ายเขาผลักรอปภออก
และตัวเองก็รีบออกไปข้างนอกไปขึ้นมอเตอร์ไซค์
ขับรถหลบหนีไปท่ามกลางสายฝน
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองโมงห้าสิบของเมื่อวานนี้
ทีนี้ทางด้านของรอปภอายุหกสิบแปดปีแล้วนะคุณนะ
คุณลุงวัชรินเนี่ยนะฮะคุณลุงเล่าให้ฟังว่า
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบรูปร่างสันทัศน์
สูงน่าจะสักประมาณ๑หกสิบห้านะครับ
แล้วก็เข้ามาถือมีดยาว๑ฟุตขู่ทันทีบอกว่าจะปล้นธนาคาร
ตอนนั้นฝนตกลงมาอย่างหนักคนร้ายน่าจะสบโอกาสตรงนี้
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีลูกค้าและคนข้างนอกก็ไม่ได้เดินพลุกพ่าน
ก็เลยเข้ามาในการที่จะชิงเงินธนาคารนะครับ
คุณผู้ชมฮะโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
ไม่มีการแทงรอปภเกิดขึ้น ค่ะ ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะจากวงจรปิดทั้งหมดทั้งมวล
ภายในธนาคารออมสินแห่งนี้ตำรวจสพพระประแดงตามจับผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ก็คือนายเอกพบสมชาติจับได้ที่วัดป่าเกรดถนนเพชรหึง
ที่ตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
สภาพแบบนี้ก้มหน้าก้มตาปิดบังใบหน้ายึดมีดปลายแหลมของกลาง
ที่ใช้ในการก่อเหตุคุณมีดเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมาก
มีดยาวเป็นฟุตปลายมันแหลมมากเลยนะฮะ
รถจักรยานยนต์ก็ถูกยึดได้แล้วก็เสื้อผ้าชุดที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
คุมตัวมาสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาทันที
ตำรวจจะไม่นำผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
พบว่าก็ยังเปิดให้บริการตามปกติ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจมาคอยตรวจตราอยู่ต่อเนื่อง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รอปภซึ่งหนุ่มกว่า
คอยดูแลความปลอดภัยให้กับธนาคารด้วยนะครับ